ช่วงตลอดตลาด

แล้วเดี๋ยวไปเช็คราคาสินค้ากันเลยค่ะ
ไปดูราคาของเนื้อสัตว์วันนี้กันนะคะ
หมูเนื้อแดง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ เก้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม

ทีนี้ไปเช็คราคาของเห็ดกันบ้างดีกว่า

ฟังวันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม
เห็ดนางฟ้าห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เห็ดหูหนูสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
เห็ดเข็มทองสามสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมจ้า